ค้าหน่อยพ่อค้าจะขายของมันต้องมีจุดเด่นมีจุดขาย
พ่อค้าคนนี้ดูค่ะเขาขายสายไหม
จะมาขายในรูปแบบไหนที่โดนใจเราไปดูค่ะ
ไปไปไปไปไปไป สวัสดีครับ ฮัลโหล มาแล้วไปไปไปไปไปไปไปไปไปไป คนไทยซาวคนลาวยี่สิบเขมรกินฟรีฝรั่ง twenty ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วไปไปไปไป เขาว่ายังไงคุณชนะ
ไม่ได้เจอง่ายนะผมจะบอกให้

เป็นชาวชาวเมืองบาดาน
ขึ้นมาจากน้ำมาขายสายไหม

แปลว่า กินสายไหมมา

ราคาไม่เท่าไหร่ ราคาไม่แพง จะต้องมี
ราคา เขาเป็นสโลแกนเลยนะ ยี่สิบ ใช่

ก็แถม ให้ ถือว่าเป็นน้ำใจให้กันและ กัน ก็ถือว่า พิเศษเออ เอ

อ๋อนี่แกขึ้นบกแล้วดิ ใช่ขึ้นมาจากเมืองบาดาล
ไปทุกที่พอขึ้นบกก็ยัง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

นี่คุณพี่เขาเนี่ยนะคุณผู้ชม
เป็นพ่อค้าขายสายไหม
เขาพูดเลยว่านี่คือตัวตึงมุกดาหารโดยแท้
เขาจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ไม่ใช่แค่มุกดาหารนะ
ระแวกนั้นเขารู้จักกันเป็นอย่างดีนะ
มาให้เราได้เห็นลีลาการค้าขายที่
ซื้อไหม ซื้อหน่อยได้ไหม ซื้อหน่อยนะ